ในช่วงวันหยุดเทศกาลก็มักจะเจอกับปัญหาผู้โดยสารตกค้างนะครับ
ให้ผ่อนปลนเงื่อนไขในการขออนุญาต
เพิ่มเที่ยววิ่งและจำนวนรถให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น
เพื่อให้สามารถบริหารจัดการรองรับผู้โดยสาร
ในช่วงเทศกาลได้อย่างทันท่วงที
เพื่อแก้ปัญหาผู้โดยสารตกค้างได้รวดเร็วขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
วิเชียนอัปมาโทอายุ สี่สิบแปด ปีชาวสาแก้ว
นั่งรถทัวร์มารอคิวขึ้นรถตู้ที่คิว
ก็รู้สึกกังวลใจในเรื่องของการเดินทางค่ะ
เพราะมารอตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนมาถึงหนึ่งทุ่มก็ยังไม่ได้คิวขึ้นรถ
รวมถึงการเดินทางในวันนี้ก็ล่าช้ากว่าที่เคยเดินทางถึงสองชั่วโมง พี่คิดว่าวันนี้เนี่ยจะกลับบ้านกี่โมงจะกลับถึงโรงงานกี่โมง ถ้า ถ้าไม่ถึงก็ไปต้องนอนแถวนี้ครับ ต้องไปเช่าห้องนอนก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยค่อยไปถ้าถ้าจะให้แก้ก็ไม่คงจะให้นี่แหละ
ตกค้างของผู้โดยสารเกิดขึ้นทุกครั้งในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว

พยายามแก้ปัญหาด้วยการเสริมรถเสริมเที่ยววิ่ง
แต่ด้วยข้อจำกัดของจำนวนบุคลากรและความปลอดภัย
ทำให้ปัญหานี้ยังไม่หมดไปค่ะ
คือปกติเราก็จะวิ่งกันวันไปกลับ

แต่พอเทศกาลมันก็จะเพิ่มแน่นอน

ไหวไหมพี่จะเช็คทุกรอบอยู่แล้วว่า
ไหวไหมอ่าไม่ไหวไม่ไหวนอนก่อนนอน

ประกอบการไม่สามารถตัดสินใจเพิ่มเที่ยวรถได้เอง

ทำให้ไม่สามารถดำเนินการได้อย่างทันท่วงที

จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาที่สถานีขนส่งหมอชิด

มีผู้โดยสารมากกว่าปกติเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ
เพราะบางคนยังไม่รู้จุดขึ้นรถโดยสารในแต่ละวิน
ทำให้ผู้โดยสารตกค้างอยู่ที่สถานีบ่อยครั้ง
คือเรามองว่าช่วงเทศกาลเนี่ยใช่ไหมคนมันเยอะ
คือบขศก็รู้ว่าคนเยอะ
สามารถน่าจะสามารถที่ยังเราก็เห็นว่าเออยังรถทัวร์เนี่ย
เขายังเอาสามศูนย์มาเสริมถูกไหม
เขาน่าจะให้จัดการตรงนี้หมายความว่ารถเราไม่ทัน
คือบางทีเราเอารถที่ว่ามันไม่ใช่สายตรงเนี่ย
ไต่ตรงเนี่ยมาวิ่งใช่ไหม
มันก็ผิดอยู่แล้วเรารู้ว่าผิด
แต่ว่าช่วงเทศกาลเนี่ยมันน่าจะมีการอรุมอร่วย
ผู้ประกอบการรถร่วมบขศเสนอว่า
ภาครัฐควรอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการ
บริหารจัดการปัญหาผู้โดยสารตกค้างได้ง่ายขึ้น
เพื่อให้ประชาชนโดยสารได้อย่างเพียงพอค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน